แต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งก็คือแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาขวาด้านในของคุณตังโม

ทนายเดชาบอกว่าทางแพทย์นิติเวศบอกแล้วแล้วก็ให้ดูชัดเจนแล้ว
คือที่ว่าลึกจนถึงกระดูกเนี่ยมันไม่ใช่กระดูกแต่มันคือเส้นเอ็น
ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็เป็นแผลที่เกิดก่อนจะเสียชีวิต
แต่คำว่าก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยมันก็ต้องแยกส่วนก่อนจะเสียชีวิตคือบนเรือ
หรือตกลงไปในแม่น้ำแล้วแต่ก่อนจะเสียชีวิตแล้วก็ไปมีแผลนี้เกิดขึ้น

หรือว่าจะชนสูตรรอบสองอะไรก็ว่ากันไปแต่เกิดจากของมีคมนะทนายเดชาบอก
แน่นอนว่าหลังจากฟังทนายเดชากับคุณแม่แล้วเนี่ย
หลายคนก็แหม่ยังตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัย
แสดงความคิดเห็นกันมากมายเยอะแยะไปหมด
ทวิตเตอร์นี่ตอนนี้คุยกันหนักมาก ค่ะ
ไลน์ที่หน้าจอเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ที่คุณปอตนุพัฒน์เขาฝากเรือลำเกิดเหตุฝากจอดเอาไว้ที่นี่ตลอด
หลังจากเกิดเหตุก็เอามาจอดที่นี่นะ
อยากจะถามหน่อยว่าไอ้แผลตรงต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโมเนี่ย
แผลลึกเนี่ยใหญ่เนี่ย ถ้าจะถูกของมีคมเนี่ยจะเกิดจากอะไร
ใบพัดเรือหรือว่าฟินเรือหรือมันจะเกิดจากอะไร
นี่นะฮะ คุณบอลก็พาคุณสุชาดาไปดูฟินเรือด้วยนะครับ
จากเรือที่มีลักษณะคล้ายกับเรือสปีดโบ๊ทของคุณปอนะฮะ
เพราะว่าเรือของกลางเนี่ยเจ้าหน้าที่นำไปจอดไว้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วนะครับ
นี่นะฮะพร้อมกับอธิบายนะฮะคุณบอลนี่เป็นเจ้าของอู่จอดเรือนะครับ
ไม่ให้ใบพัดเรือไปชนกับวัตถุต่างๆใต้น้ำ เพราะฉะนั้น ลักษณะของฟินเรือ มันจะมีสันที่มันมนนะไม่คมนะ
ไม่ได้คมเหมือนกับใบพัดเรือ เพราะฉะนั้นตามมุมมองของคุณบอลเนี่ยเชื่อว่าบาดแผลที่ขาของคุณตังโม ไม่ได้เกิดจากฟินเรือ
นี่ทดลองให้ดูอย่างนี้เลย ทดลองแบบแรกคือนำฝ่ามือสัมผัสลูบคม ระหว่างฟินเรือกับใบพัดเรือ ปรากฏว่าใบพัดเรือนี่คมกว่าเยอะเลย
นี่คุณสุชาดาไปดูมานะฮะตรงนี้นะฮะ ทดลองแบบที่สองอันนี้นี่แบบที่สองนี่คือเชือกฟาง อ่าอันนี้ใช้มือลูบนะฮะอันนี้ใช้มือรูปแบบแรก ลองใช้มือลูบคม อันนี้แบบที่สองคือเชือกฟาง
นี่เชือกฟางเอามาถูกับใบพัดเรือ มีการทบเชือกนะตั้งแต่หนึ่งเส้นไปถึงสี่เส้น ปรากฏว่าตัดขาดสบายมากคุณเขมสอน อันนี้ใช้เชือกฟางนะฮะแถมรอยตัดเนี่ยคือมันคมด้วยนะ อืมค่ะ อืมรอยตัดก็เลยจะเป็นรอยแบบเรียบอะค่ะ อ่า ไม่มีย่งไม่มียุ่ยหลุดลุ่ยมาเลย นี่สี่เส้นทบนะฮะ ทีนี้ถ้าเอาเชือกฟางหนึ่งเส้นเอาลองกับฟินเรือ อืม ค่ะ
ที่คุณบอลเจ้าของอู่จอดเรือบอกว่าโอ้โหฟินเรือเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้ใบพัดเรือเนี่ยไปชนวัตถุใต้น้ำมันไม่คมนี่เชือกฟางเอาเส้นเดียวนะถูเนี่ยแบบอย่างแรงอย่างนานสุดท้ายไม่ขาด นี่แค่เส้นเดียวนะ แต่ใอืม ค่ะ บพัดเมื่อกี้ที่ตัดปุ๊บเลยเนี่ยสี่เส้น เพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย ค่ะ
เชี่ยวชงเชี่ยวชาญแล้วก็ลองทดลองเนี่ยคุณบอลบอกว่าเป็นไปได้ยากที่ฟินเรือจะไปฟันเข้าที่ต้นขาขวา ตรงจุดที่เป็นแผลใหญ่ๆของคุณแตงโม ทั้งใหญ่แล้วก็ลึก ซึ่งจะสรุปว่าเป็นใบพัดเรือเลย มันก็ยังไม่ได้ เพราะถ้าถูกใบพัดเนี่ยแผลมันต้องเละมากกว่านี้ เนื่องจากมันหมุน ยกเว้นแต่ว่าช่วงที่คุณแตงโมตกน้ำเนี่ยนะ อืม
เกิดสมมุติฐานอย่างนี้จะเป็นไปได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าคุณแตงโมตกด้านหน้าเรือนะ ตกด้านหน้าเรือแล้วไปถูกเรือชน
แล้วก็ไปถูกใบพัดเรือจนเป็นแผลที่ขาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้
ลักษณะอย่างนี้นะฮะเราลองจำลองเหตุการณ์นะครับ
แต่บาดแผลมันต้องเวอะคุณบอลบอกเพราะคุณตังโมเนี่ย
มีชุดที่เป็นเสื้อคลุมมีผ้าคลุมมันต้องถูกใบพัดดูดอะ
แต่จากสภาพศพของคุณแตงโมที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น
คุณบอลยังบอกว่าเมื่อแปดปีก่อนหลานชายของเขาเคยตกเรือนะฮะ
ตกจากด้านหน้าเรือ ถ้าคุณตังโมตกจากหน้าเรือเหมือนกับหลานชายของเขา
พอตกจากหน้าเรือเนี่ยยังไงมันถูกดูดเข้าไปใต้ท้องเรือแน่
เป็นธรรมชาติของคนที่ตกน้ำด้วยยังไงต้องโผล่ต้องเด้งขึ้นมารับอากาศด้านบน
ซึ่งศีรษะจะไปชนกับท้องเรือ ตอนนั้นหลานชายเนี่ย ถูกเรือชนเนี่ย
ศีรษะแตกเย็บหกเข็ม แต่ในครั้งนั้นหลานชายของเขาไม่ได้ถูกดูดไปที่ส่วนใบพัดเรือ
ก็เลยยังพูดไม่ได้เต็มปากว่าการตกน้ำลักษณะแบบตกหน้าเรือ
จะต้องไปถูกใบพัดเรือฟันขาทุกคนหรือเปล่า เพราะว่าหลานชายคุณบอลตอนนั้นก็ไม่โดน ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าตกจากด้านข้างเรือ คุณบอลบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะฮะ
ถ้าตกจากด้านข้างเรือแล้วจะถูกดูดไปตรงส่วนใบพัดเนี่ย
เพราะว่าถ้าตกตรงแถวนั้นเนี่ยต้องถูกน้ำเนี่ยดันออกห่างจากตัวเรือ
น้ำที่มันมันบานออกด้านข้างของเรือนะครับดันเราออกผลักเราออก
มันจะไม่มีโอกาสที่จะดูดเข้ามาเลยสิ่งที่คมที่สุดก็คือตรงสันใบเท่านั้นเอง
ที่จะสามารถทำให้มันเกิดบาดแผลได้นะครับเพราะเชื่อว่าเพราะบริเวณตรงอื่นอะ
มัน มันไม่มีคมเลย ต่อให้ตกแรงขนาดไหน
ที่จะทำให้เกิดแผลใหญ่ขนาดนั้นมันก็เป็นไปได้ยากมาก
แล้วมันอยู่ด้านด้านในของขาผมยังมั่นใจว่า
ใบพัดต้องไม่ทำงานก่อนอันดับแรก มันต้องหยุด
มันถึงจะตกไปแล้วมันไปโดนสรรตรงนี้แล้วก็จังหวะที่บาดพอดี
อ่าจะจินตนาการว่าคนตกมาในแนวตั้งเอาขาลงมาก่อน
ใบพัดอยู่ในตำแหน่งนี้พอดีแล้วก็รูดปุ๊บ บาดออกไป
เพราะว่าถ้าจะโดนฟินฟินมันห่างกับแค่ใบพัด

โอกาสที่เสื้อผ้าหรืออะไรที่จะมาพันโดนใบพัด

เพราะว่าจะโดนบาดฟึดแล้วแยกออกจากกันเนี่ยโหยากมาก
เพราะฉะนั้นคุณบอลตั้งสมมติฐานอยู่สองอย่างนะฮะ ค่ะ
ถ้าตกข้างเรือนะฮะ
ซึ่งตรงส่วนข้างเรือตรงนี้เนี่ย
ที่ว่าแซนเขาบอกว่าคุณตังโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วก็ตอนจะลุกขึ้นแล้วก็ตกไปทางเอียงไปทางด้านข้าง
ฝั่งซ้ายอะ คุณบอลบอกว่ายังไงตกไปข้างเรือเนี่ย
ไม่ถูกดูดเข้ามาข้างในแล้วโดนใบพัดแน่นอน

จะถูกดันออก เพราะเรือยังวิ่งอยู่ มันจะมีแรงดันออกนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราลองทำสมมุติฐานนะฮะว่าถ้าตกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
ตามที่คุณบอลเขาบอกเอาไว้
สมมุติถ้ามาท้ายเรืออย่างนี้ แล้วตกลงไป
ที่คุณแซนบอกมันเหมือนมีแรงกระชาก มันเหมือนเรือกระตุก อืมนี่ค่ะ
ซึ่งถ้าตกข้างแบบนี้ คุณบอลเจ้าของอู่จอดเรือ
ซึ่งเขาก็เชี่ยวชาญด้านเรือเนี่ยเขาบอกยังไงน้ำมันก็ดันออก
ใช่ จะไม่โดนใบพัด
ไม่เข้าไปใต้เข้าไปใต้ท้องเรือไปโดนใบพัดแน่
แต่ถ้าโดนฟินเรือเนี่ยคุณบอลบอกฟินเรือมันไม่คม
แต่ถ้าใบพัดมันต้องแหม่แผลมันต้องมีลักษณะเวอะมากกว่านี้สิ
แต่ถ้าเป็นส่วนด้านหน้าเรือก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้

ยังไงตกไปด้านหน้าเรือเนี่ยถูกดูดไปใต้ท้องแน่
เพราะว่าเรือเนี่ยแล่นไปข้างหน้าหลานชายคุณบอลก็เคยตกด้านหน้าเรือ
แล้วพอไปอยู่ใต้น้ำใต้ท้องเรือพยายามจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยชน ชนท้องเรือศีรษะแตก
แต่คุณตังโมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือแบบไหนอะไรยังไงฮะ
แต่ว่าคนบนเรือเนี่ยคุณแซนเขาบอกเขาเห็นตก
ท้ายเรือ ท้ายเรือเพราะว่าไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
เพราะมันจะมีคลิปตอนที่เรือเขาจะเข้าฝั่งหลังเกิดเหตุแล้วเห็นคุณจ๊อปพยายามไปจับอะไรแถวทุ่นเนี่ย

เหล็กเสียบทุ่นเนี่ยจะไปทิ่มโดนคุณแตงโมได้ไหมตอนตกเรือตอนอยู่ในน้ำ
ตรงนี้คุณบอลบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ
เพราะเหล็กเสียบทุ่นเรือเนี่ย
มันเป็นลักษณะเหล็กเล็กนะมันไปเสียบขาจนแบบเป็นแผลเวอะขนาดนั้นเนี่ย เป็นไปไม่ได้
นี่เราลองพยายามหาคำตอบดูนะครับว่าเกิดจากอะไร
แต่ทนายเดชาเนี่ยบอกว่าคุณหมอนิติเวศบอกแล้วว่าถูกของมีคม
ใช่ค่ะแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าของมีคมที่ว่านี้คืออะไร
และแผลก็ไม่ได้ลึกถึงกระดูกเหมือนที่มีการนำเสนอข่าวด้วย
แต่ทีนี้ก่อนจะตอบว่าโดนอะไรต้องตอบให้ได้ก่อนว่า
คุณแตงโมตกจากเรือที่ส่วนไหนของเรือ
ท้ายเรือข้างเรือหรือหัวเรือ
คือคุณผู้ชมหลายท่านตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นไปได้ไหม
ว่าคุณแตงโมตกจากทางหัวเรือที่ตั้งข้อสังเกตแบบนั้น
ก็เพราะว่าทีมข่าวของเรานำเสนอข่าวใช่ไหมคะ

เห็นเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุแล่นไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วมันจะมีบางภาพบางจังหวะที่เห็นเหมือนมีคนยืนอยู่หัวเรือ
คนยืนอยู่สองคนแล้วมันจะเห็นภาพเป็นคนยืนอยู่สองคนอยู่อยู่หลายมุมหลายจังหวะอยู่เหมือนกัน
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าตกจากหัวเรือ
เดี๋ยวไปดูภาพหน่อยนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณวัดเทวราชกุญชรจับภาพเอาไว้ได้ตอนสามทุ่มห้าสิบสามนาที
เรือสปีดโบ๊ทแล่นจากสะพานพระรามเจ็ด
มุ่งหน้าไปถ่ายรูปสะพานพระรามแปด
หัวเรือเห็นภาพคนค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูไปด้วยกันนะคะว่าคุณผู้ชมเห็นไหม
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นคุณแตงโมหรือเปล่า
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่ได้กันหลากหลายเหลือเกินเนี่ยไม่เคยเห็นคนอยู่ท้ายเรือ
ใช่ส่วนใหญ่จะเห็นอยู่หัวเรือตอนสี่ทุ่มสองนาที
ท่าน้ำวัดเทวราชกุญชรก็เห็นภาพเรือแล่นกลับมาจากสะพานพระรามแปด ครับ
ก็เห็นคนที่อยู่หัวเรือเหมือนกัน อืม
เห็นคนอยู่ที่บริเวณหัวเรือเดี๋ยวดูภาพนี้ไปเรื่อยก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะมีทางขากลับนะคะอันนี้ตอนสามทุ่มห้าสิบสามนาที
แล่นจากสะพานพระรามเจ็ดไปสะพานพระราม
พอกลับมานี่ สี่ทุ่ม กว่าสี่ทุ่มหกนาที
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู มีการตั้งข้อสังเกตว่าก็ยังเห็นนะคนที่หัวเรือค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสะพานสังฮีจับภาพเรือสปีดโบ๊ท
เห็นภาพคนอยู่หัวเรือสองคนนะคะ
แต่เหมือนกับว่าท้ายเรือก็มีคนนั่งอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณแซนหรือเปล่า

นี่นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตไปด้วยกันนะคะ
เพื่อจะได้ช่วยกันวิเคราะห์หน่อย
นี่ค่ะ มีคนอยู่หัวเรือสองคนแล้วก็มีคนอยู่ท้ายเรือด้วย ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณบริษัทคลังสินค้าเอกชน
ฝั่งตรงกันข้ามกับการไฟฟ้าบางกรวยนนทบุรีประมาณสักสี่ทุ่มสามสิบสองนาที
ก็เห็นคนอยู่หัวเรือเหมือนกันนะคะสอง คนนะคะอืม
แล้วก็เนี่ยผ่านไปผ่านคลังสินค้า
แล้วก็คาดว่าจุดที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำจะอยู่ระหว่างการไฟฟ้าบางกรวย

คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ตามลูกศรสีเหลืองที่ชี้นะ
เห็นเป็นเงาคนยืนเลยอะ เนี่ย
คือคลิปวงจรปิดหลายคลิปที่ให้ดูไปเนี่ยค่ะ
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือคุณแตงโมจะพลัดตกจากทางหัวเรือ
แล้วพอตกหัวเรือนี่นี่เห็นไหมคะ
พอซูมไปใกล้จะเห็นเป็นเงาคนค่อนข้างจะแบบชัดหน่อย
ทีนี้พอตกจากหัวเรือแล้วยังไงต่อ
มันจะถึงแบบโอ้ยมุดไปใต้ท้องเรือเพราะว่าเรือเรือยังแล่นเร็วไง
แล้วขาไปโดนกับเทิร์นฟินไปโดนใบพัดหรือไปโดนอะไรหรือเปล่า

คือถ้าฟังคุณบอลเจ้าของอู่จอดเรือบอกว่าถ้าตกหัวเรือยังไงก็

อีกข้อสันนิษฐานค่ะว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
ที่คุณแตงโมตกจากด้านข้างของเรือ
ข้างเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปท้ายแล้วไปตก
แล้วไปกระแทกกับชิ้นส่วนบางอย่างข้างเรือ
เพราะถ้าเกิดคนเขาสงสัยว่าเอ๊ะศีรษะมีแรงกระแทกอะไรหรือเปล่า
อาจจะตกข้างเรือแล้วศีรษะไปกระแทกข้างเรือหรือเปล่าอืมนี่นะคะ
แล้วอาจจะโดนน้ำแบบกระแสน้ำอะซัดเข้าไปโดนใบพัดเรือหรือเปล่า
ทั้งกระแทกแล้วก็ทั้งโดนใบพัด
มีข้อมูลจากการชนะสูตรเนี่ยนะคะว่าบาดแผลเกิดขึ้นก่อนที่คุณแตงโมจะเสียชีวิตถูกต้องไหมคะ
เราก็เลยไปถามอาจารย์ดูหน่อยในประเด็นนี้ค่ะว่าเอ๊ะ
ผลชนะสูตรที่บอกว่าแผลเกิดก่อนเสียชีวิตมันยังไง
รองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ก็บอกว่าถ้าแผลเกิดขึ้นบนเรือ
ว่าเกิดขึ้นบนเรือนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตมันก็เป็นไปได้ทั้งบนเรือ

ถ้าเกิดขึ้นบนเรือก่อนที่คุณแตงโมจะตกลงไปในน้ำ
เลือดมันต้องเต็มเรือเลยอะค่ะต้องมีรอยเลือดค่ะ
เพราะถ้าแผลลึกแผลกว้างเนี่ยเลือดจะเยอะทำความสะอาดยากนะ
ต่อให้พยายามล้างขนาดไหนก็ตาม
ส่วนปริมาณของเลือดจะมากหรือจะน้อย
ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของคุณแตงโม
ขึ้นอยู่กับปริมาณการดื่มน้ำ
แต่ถ้าหากดื่มแอลกอฮอลเข้าไป
จะทำให้เลือดออกจากร่างกายมากกว่าดื่มน้ำนะคะ
ถ้าดื่มแอลกอฮอลเลือดจะพุ่งออกมาเยอะ
ทีนี้ถ้าบาดแผลเกิดขึ้นบนเรือ
เลือดต้องเยอะค่ะต้องตรวจเจอค่ะ

แต่ถ้าคุณตังโมตกลงไปในน้ำแล้ว

หรือโดนวัตถุชนิดอื่นที่เจ้าหน้าที่ยังไม่พบเนี่ย
อันนี้ต้องรอต้องรอผลการพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เอาสารตัวนี้สเปรย์ไปที่เรือต่อให้ล้างเรือแล้วนะครับถ้าเคยมีคราบเลือดอยู่มันจะเปล่งแสงออกมาในที่มืด เป็นสีออกน้ำเงินออกม่วงๆนะครับก็แสดงว่าพื้นที่นี้เคยมีคราบเลือดอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังไม่ ไม่ได้รับการแถลงจากตำรวจว่าบนเรือมีคราบเลือดหรือไม่โอเคนะครับถ้า
บนเรือมีคราบเลือดแสดงว่ามีแนวโน้มไปด้านฆาตกรรม อำพราง

โดยใช้เทคนิคลูมินอล นะฮะ
น้องเขาจมแล้วเกิดบาดแผลก่อนตาย
คนจมน้ำ ขาดอากาศหายใจสี่นาทีเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นบาดแผลน่าจะเกิดภายในสี่นาทีนั้นที่น้องยังมีชีวิตอยู่

ตรงนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กัน นี่นะคะครับ